ที่ของตำรวจเนี่ยเยอะแยะเหมือนกันนะ
ต้องตรวจตราดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย

คือเหมือนต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา
คือต้องเคลื่อนไหวคล่องแคล่วแล้วต้องคล่องตัว
หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ตำรวจสามารถเคลื่อนไหวได้อย่าง
คล่องแคล่วแล้วก็คล่องตัวได้คือเครื่องแบบ อืมถ้าให้ดิฉันคิดตอนนี้นะ
เครื่องแบบของตำรวจเนี่ยนั่นเปรี้ยเลยนะ เออทีนี้แหละวันนี้ค่ะ
รองพบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบานรวมถึงทีมเลยมีการแถลงนะคะ
เป็นโครงการพัฒนาเครื่องแบบตำรวจสายตรวจจะได้คล่องตัวเวลาทำงาน
แบบเคลื่อนไหววิ่งตามคนร้ายอะไรจะได้เร็วคล่องตัวขนาดไหนค่ะ
ไปดูคลิปนี้กันค่ะ ในส่วนกางเกงกางเกงเป็นกางเกง
ดิจิทัลนะครับ ขอบกางเกงเป็นยางยืด นะครับ
สามารถลุกนั่งได้สบายไหนลองนั่งคุกเข่านะครับ
จะคล่องตัวนะครับที่จะเป้าปีกขาดเนี่ยจะไม่มีไม่มีเกิดขึ้น

คุณแต่ก็แสดงถึงความคล่องตัวและยืดหยุ่นของเสื้อผ้า
ยังไงคะ ปกติถ้าเสื้อผ้าตึงล้มคือล้มค่ะ
อันนี้ยังทรงตัวอยู่ใช่ไหม ใช่มีการขยับได้เพื่อให้ตัวเอง
ยืนหยัดขึ้นมาอีกครั้ง ดิฉันว่าอาจจะตื่นเต้นไง
จังหวะลุกเมื่อกี้มันเลยแบบว่าอันเนี้ยคือ
พอนั่งคุกเข่าเสร็จปุ๊บจังหวะจะลุก
พื้นข้างหลังมันเป็นทางลาดหรือเปล่าคุณ
มันนิดนึง เออ เออนิดเดียวนิดเดียว

พื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย
มีสนจักรวรรดิสนบางยี่ขัน

บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทดลองไปก่อนแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สายตรวจเนี่ย
รวบรวมความคิดเห็นออกมาบอกกัน
แล้วก็เพื่อที่จะปรับปรุงเรื่องของเครื่องแบบสายตรวจใหม่

ก็ดีนะจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น